มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้นะคะ
วันนี้เมื่อช่วงบ่ายมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นมีการประชุมวุฒิสภา
เพื่อเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภานะคะ
การประชุมวุฒิสภาเรียบง่ายราบรื่น

ทั้งสามคนทั้งประธานและรองก็ได้ตำแหน่งไปเลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศก่อนที่จะมีการเข้าร่วมรัฐพิธี
เปิดประชุมรัฐสภาที่ห้องประชุมวิเทศสโมสร

สวชุดใหม่ก็รวมตัวกันตั้งแต่เช้า
นั่งรถบัสไปพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะคะ

แล้วก็นั่งรถบัสเดินทางไปพร้อมกัน

นี่ค่ะบรรยากาศก็เป็นไปแบบคึกคักนะคะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่
ที่สารรัฐธรรมนูลสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่
รอการพิจารณาของศาลก่อน
ก็ไม่ได้เพิกถอนสมาชิกภาพการเป็นสอสอ

ส่วนพรุ่งนี้ในการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนัดแรก
เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกครั้ง
จะสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่า พรุ่งนี้นะครับก็คงต้องปล่อยให้เป็นการวินิจฉัยของประธานชั่วประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวนะครับว่าจะวินิจฉัยยังไงว่าเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ยังไงเราก็รอนะครับ
ปฏิบัติจากทาง ประธานสภาชั่วคราวอยู่นะครับ ในในการลงมติหายไปหนึ่งเสียงนี่มีการพูดคุยกันยังไงบ้าง อ๋อเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ฮะรออีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าลงมติเลือกประธานสภาพรุ่งนี้ไม่ได้

นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศระหว่างที่

ปรากฏว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สสบัญชีรายชื่อภักดิ์ไทยศรีวิรัยเนี่ยฮะ
เคยมีกรณีกับ ในวันอยู่บำรุงสสพักเพื่อไทย
ที่ถามถึงกันผ่านทางเฟซบุ๊คอะไรพวกนี้
นายมงคลกิจไปขอจับมือกับนายวัน
แต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธนะฮะ
ต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไป
แต่ใครเห็นก็ร้องซี๊ดเลยนะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามในวันอยู่บำรุงนะครับ
ทำไมปฏิเสธไม่จับมือกับนายมงคลกิจนะฮะ
ถ้าเจอกันในสภาจะทำยังไงเนี่ย
ก็ ทางในวันก็บอกว่าก็ให้ภาพมันฟ้องก็แล้วกัน
ส่วนนายมงคลกิจยืนยันว่าไม่เสียความมั่นใจ
ไม่เสียเซลล์นะแม้ว่าในวันจะไม่จับมือด้วย
หลาย ๆ รอบจะยังไงคะ ถ้าเกิดเขามีการท้าทาย อะไรอย่าง เงี้ย มัน no comment no comment วันนี้ทุกอย่างมันฟ้องด้วยภาพแล้วครับจบแล้ว คุณมงคลกิจเนี่ยเข้าไปขอจับมือกับคุณแล้วเหมือนกับว่าทางคุณวันเนี่ยปฏิเสธอะไรเงี้ย เล่า เล่าวินาที อ๋อคือในมุม ของใน
ในมุมของผมเนี่ยก็คือผมมีมิตรไมตรีจิต

การเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ยโต้แย้งกันได้
ความสัมพันธ์ส่วนตัวผมก็เป็นมิตรกับสมาชิกรัฐสภาทุกคน
แล้วก็เป็นกันเองแบบฉันพี่น้องนะฮะในมุมของผมนะฮะ
เราหน้าชาหรืออะไรเงี้ยที่เขา ความมั่นใจไหมที่แบบ คือหน้าหน้าหน้าหน้าหน้า
หน้าปกติเนี่ยคือผมถูกตำหนิทางเฟซบุ๊คเยอะแล้ว
จนหน้าเนี่ยไม่ใช่ชาอย่างเดียวเขาเรียกว่าชินแล้ว
ในวันก็เลยไปจับมือกับผู้สื่อข่าวแทนที่ผู้สื่อข่าวถามนะคะ
ตามภาพเมื่อสักครู่ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าพักเพื่อชาติออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนะคะ
พักเพื่อชาติจะมีงูเห่าไปร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
ซึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะโฆษกภักดิ์ปฏิเสธไปแล้ว
ยืนยันว่าสอสอพักทุกคนยังอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
รวมถึงนายอารีไกรนราสสบัญชีรายชื่อตามข่าวด้วย
ไม่ใช่งูเห่าแล้วเป็นอะไรลองไปฟังดูค่ะ

มิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตหัวหน้าพักนำสสสี่คนของพักมาแถลงจุดยืน
หลังเข้าร่วมรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะคะ
ก็ยังคงยืนยันว่าสอสอพักทุกคนยังอยู่ฝั่งประชาธิปไตย

ส่วนเหตุผลที่มายืนยันเพียงสี่คนเพราะว่าสอสออีกสองคน
คือนายมนูลศิวาพิรมรัฐนางมารสีขจรเรืองโรธ
ไม่ได้เตรียมชุดสุภาพมาเปลี่ยนจากชุดปกติชุดขาวก็เลยไม่เหมาะที่จะมาแถลงข่าว
ก็ส่วนการประชุมสภาพรุ่งนี้สอสอของพักจะลงมติไปในทิศทางเดียวกัน
รวมถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ส่วนที่อ้างว่าสสห้าคนของพรรคเศรษฐกิจใหม่จะไปยกมือให้กับพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
พรุ่งนี้เราก็จะโหวตเหมือนกันหมด
แล้ววันที่ถึงวาระการโหวตนายกรัฐมนตรี

เห็นไหมแล้วก็ย้ำอีกทีที่ถามมาเมื่อกี้บอกว่า
เอาละเจ็ดพรรคคุยกับเขาไปแล้วเนี่ย
เราก็ตอบไปครั้งที่แล้วแล้วว่าที่วันนั้นที่เราไม่ได้ไปเนี่ย
เราก็บอกแล้วนะแล้วก็เราก็ยังยืนยันว่า
ก็ถ้าผมพูดสองประโยคนะ เรา
เป็นคนรักษาคำพูดกันทั้งพัก ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
แล้วก็คำไหนคำนั้นชัดเจน
ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทย
พัฒนาแถลงข่าวประกาศร่วมรัฐบาล
กับพักพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการ

ครับก็มีภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ยังไม่ได้แถลงอย่างชัดเจน
จะร่วมรัฐบาลกับฝั่งพลังประชารัฐหรือไม่อย่างไรนะครับ
พรุ่งนี้จะมีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
วาระสำคัญคือเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งจะเป็นการวัดพลังของทั้งสองฝั่งได้เป็นอย่างดี

ความชัดเจนเกี่ยวกับการเสนอบุคคลชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ปรากฏว่าสองพักใหญ่อย่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐ
เหมือนกับจะรอคำตอบจากประชาธิปัตย์ว่าจะส่งคนไหม

แล้วไม่รู้ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะเทให้กับประชาธิปัตย์หรือไม่อย่างไรนะครับ
เพื่อจะให้มาอยู่ในฝั่งแต่ละฝั่งเนี่ยนะครับ
ทางเพื่อไทยเองถ้ายังคุยกับประชาธิปัตย์แล้วตกลงกันไม่ลงตัวนะฮะ
เพื่อไทยมีข่าวว่าจะเสนอชื่อนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

ตอนนั้นคุณมิ่งขวัญเศรษฐกิจใหม่ไม่ได้ไปลงศัตยาบันด้วยใช่ไหม

เพื่อไทยอนาคตใหม่เสรีรวมไทยเพื่อชาติประชาชาติไทย
เศรษฐกิจใหม่และพักพลังปวงชนไทย
ตรงนี้เขาจะมีอยู่สองร้อยสี่สิบสี่เสียงนะฮะ

นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรค
เปิดเผยว่า ตกลงทางประชาธิปัตย์นะครับมีมติว่าจะเสนอชื่อนายชวนหลีกภัย
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรในวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เห็นชอบให้มีการเสนอชื่อ
บุคคล เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ชื่อนายชวนหลีกภัย
คือคุณชวนก็บอกว่ายังไม่ขอพูดถึงเรื่องที่ว่าเคยบอกว่าจะไม่รับตำแหน่งนี้นะ
เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนแล้วค่อยว่ากันแต่ประชาธิปัตย์ไม่พูดเรื่องร่วมรัฐบาลกับฝ่ายไหนนะ
แค่บอกว่าจะส่งชื่อคุณชวนชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรพรุ่งนี้
ซึ่งก็มีรายงานข่าวว่าได้รับคำยืนยันจากแก่นำกลุ่มสามมิตร
พักพลังประชารัฐเหมือนกับจะถอยให้คุณชวนหลีกภัย

คือพลังประชารัฐเขาบอกว่าจะเสนอคุณสุชาติตันเจริญ
ก็เหมือนกับว่าถอยแล้วให้คุณสุชาติไปเป็นรอง
คือคุณสุชาติเองก็เคยพูดว่าพักเนี่ยจะเสนอชื่อตัวเองนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าประชาธิปัตย์พรุ่งนี้เสนอชื่อคุณชวนแล้วเนี่ย
คะแนนจะได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องไปดูว่ามาจากฝั่งไหนด้วย นะ คือเรื่องการเจรจาร่วมรัฐบาลตอนนี้ยังไม่ลง ใช่ ค่ะ